คลั่งเพราะติดเหล้าก็มีมาเหมือนกันค่ะ
ช่วงสองสามวันวันนี้มีเหตุลูกฆ่าพ่อลูกฆ่าแม่
ล่าสุดวันนี้พ่อฆ่าลูกนะคะ
ลูกเมาอารวาสทำร้ายแม่
พ่อมาห้ามลูกไปคว้าไม้มาไล่ตีพ่อ
สุดท้ายพ่อคว้ามีดป้องกันตัวเสียบลูกตายคาที่เลยค่ะ
คว้าไม้มาตีผม ไม่ถึงว่าใครครับลูก ลูกก็สิครับแล้วก็ทีนี้ก็ ผม
ก็มีมีดอยู่หน้าประตูครัวผมก็ ถือมีดหยิบออกมาก็ผมก็ เดินหนีออกมาใช่ไหม
นี่คือคำรับสารภาพของนายกลักวัยหกสิบหกปี
คนเป็นพ่อที่กลับกลายเป็นผู้ต้องหาในทันที
หลังก่อคดีฆ่าลูกชายตัวเองตายคามือ
สาเหตุเกิดจากความเหลืออดที่เวลาลูกชายเมา
มักทำร้ายคนเป็นแม่เป็นประจำ
แต่จำทุบตีพ่อแม่อยู่เสมอ
ไม่สำนึกบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนที่ชุบเลี้ยงมา
สุดท้ายต้องมาตายเพราะน้ำมือพ่อที่เป็นคนฆ่า

เกิดขึ้นคืนวันที่ห้ากรกฎาคมที่บ้านหลังหนึ่ง
ในหมู่บ้านหนองปล้องตำบลดอนตาเพชรอำเภอพนมทวน
จังหวัดกาญจนบุรีมีเหตุฆ่ากันตาย
ตำรวจโรงพักพนมทวนรุดไปตรวจสอบ
พบศพนายอดุลวัยสี่สิบสี่ปี
นอนเสียชีวิตอยู่ข้างกองไม้ใกล้บ้าน

มีแผลชะกันที่บริเวณต้นคอขวา
แขนซ้ายข้อพับและหลังมือเวอะหวะ

หลังเกิดเหตุนายกลักผู้เป็นพ่อ

ยืนรอมอบตัวอยู่ตรงนั้น

ซึ่งเขาได้รับบาดเจ็บเช่นกัน
เพราะโดนลูกชายทำร้ายจนศีรษะและคิ้วแตก

เจ้าหน้าที่กู้ชีพทำแผลให้
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาอาการบาดเจ็บ
นายกลักยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ให้การว่าเป็นคนใช้มีดฟันลูกชายกับมือ

เอะอะโวยวายทำร้ายแม่

ก็เลยถูกลูกชายเอาไม้ไล่ตี

เอามีดที่เหน็บไว้ในครัวออกมาขู่ลูก

เหวี่ยงมีดไปมาเพื่อป้องกันตัว

มองไม่เห็นว่ามีดไปถูกลูกจนเสียชีวิต

งานนี้หากไม่ป้องกันตัว

ยืนยันไม่มีเจตนาฆ่าลูก
และเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
คว้าไม้มาตีผม ไม่ถึงว่าใครอะลูกอะ ลูกก็สิครับแล้วก็ทีนี้ก็ ผมก็มีมีดอยู่หน้าประตูครัวผมก็ ถือมีดหยิบออกมาก็ผมก็ เดินนี่ออกมามัน
ทางฝากฝั่งของนางสมพิษคนเป็นแม่
บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์แบบนี้
ไม่คิดว่าพ่อจะฆ่าลูก
แต่ถ้าว่าลูกชายคนนี้ก็โหดเยี่ยมเกินไป
เมาทำร้ายพ่อแม่เป็นประจำ
ก่อนหน้านี้เคยใช้มีดฟันหัวตนจนเลือดอาบ
ด้วยความรักลูกจึงไม่แจ้งความ

ตรงเข้ามาทำร้ายก่อนจะไปวิวาทกับพ่อจนถูกฟันตาย
เขาโหดเยี่ยมมากทำพ่อแม่บ่อย
เพราะแม่บาดเจ็บประจำเลย

โดนฟันหัวเลยเหรอ จ้ะโดนฟันหัวเนี่ย

ก็คุณตำรวจก็ถามว่าจะเอายังไง
ฉันก็ว่าเขาเป็นโรคฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ดีนี้พนักงานสอบสวนสพพนมทวน
ควบคุมตัวในกลักไว้สอบปากคำ
เตรียมแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย

ขึ้นอยู่กับรูปการณ์ตอนเกิดเหตุว่าเป็นอย่างไร
เป็นอีกหนึ่งเหตุร้ายที่เกิดขึ้นในครอบครัว
และจบลงที่พ่อฆ่าลูกชาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน